มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอครับ
แล้วทองหายไปหกบาท
ผู้ตายเป็นคนชอบใส่ทองหยองเต็มตัวครับ

แล้วสุดท้ายก็ถูกฆ่าโหดนะครับ
นี่คือสภาพห้องพักตอนที่ไปเจอศพของเธอ

ตำรวจสภพระประแดงครับรับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่า
โดยใช้มีดปาดคอก็เลยไปตรวจสอบ
เป็นห้องพักที่อยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

และในห้องพักพบศพของผู้หญิงคนหนึ่ง

นางสาววารินอายุ สามสิบสี่ ปีครับ

นอนเสียชีวิตอยู่กลางห้อง

มีบาดแผลถูกของมีคมแทงอยู่หลายแห่งนะฮะ

ไม่พบอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
และไม่มีร่องรอยการรื้อค้น

หายไปหกบาทเลยนะฮะ ค่ะ

มีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือ
น้ำหนักรวมกันแล้วเนี่ยหกบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่เสร็จ
เข้าสู่วันที่ สิบสาม เมษายนครับ

ผู้ชายคนนี้ครับเป็นแฟนผู้ตาย

เลิกงานแล้วก็กลับมาถึงห้องเนี่ย
ก่อนจะถึงห้องเนี่ยแวะซื้อเบียร์สองกระป๋อง
ที่ร้านข้างล่างประมาณตีสามเศษ

เวลาเรียกเนี่ยเมียจะลุกขึ้นมาเปิดประตูให้

พอเปิดไฟปั๊บเห็นเมียเขาเนี่ย
นอนคว่ำหน้าอยู่จังหวะนั้นคิดว่า

พลิกหงายเนี่ยตอนนั้นเขาบอกว่าตกใจเลยครับ

ไม่คิดว่าตายนะตอนนั้นน่ะคิดว่า แบบ ค่ะ

พอดูตามเนื้อตามตัวโอ้โหแผลพลุนเลยอะ

ตำรวจครับ แล้วตรวจสอบดู
ทรัพย์สินต่างๆโดยเฉพาะ
เขาจะมีเหมือนกับเป็นกระป๋องที่

กระเป๋าตังค์ก็หายไปด้วยครับ
เคาะห้องแล้วตอนนี้แฟนผมไม่เปิด เขาก็เขาต้องก็นานนะครับก็เอกใจว่าทำไมไม่เปิดทุกครั้ง

ไหมครับ เพราะเขาไม่ไม่คนไม่นอนขี้
เก่าอยู่แล้ว พลิกมาก็เลือดเต็มตัวครับ ตอนนั้นรู้ไหม
ว่าแฟนโดนปาดคอ ยังครับยัง
ปุ๊บเจอมือไปโดน แล้วก็ไปจับมือเขาก็มี

วงจรปิดนะฮะภาพวงจรปิด
ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งภาพนี้ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมฮะ
นี่คือหลักฐานเด็ดนะครับสี่ทุ่มครึ่งสิบสองเมษายนครับ
สีน้ำเงินขาวกลับเข้ามาจอด
ขี่มาจอดตรงนี้คือลานจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้คอนโด
ก่อนจะขี่อ้อมไปจอดรถที่ด้านหลังตึกนะฮะ
จากนั้นพอจอดรถด้านหลังตึกเสร็จก็เดินขึ้นไปด้านบนตึกเพียงคนเดียว
ท่าทางก็ปกติ นี่ฮะ ขี่อ้อมไปด้านหลังตึกนะ
ตรงนี้คือลานจอดเธออ้อมไปจอดข้างหลัง
ทุ่มสามสิบสองนาทีครับนั่นคือจังหวะที่เธอเนี่ยเดินมา
เดินย้อนมาแล้วก็ขึ้นไปบนตึกท่าทางปกตินะครับ นี่ฮะ
จากนั้นครับ ภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าในตั้มแฟนผู้ตาย กลับเข้ามาที่คอนโด
พร้อมกับเพื่อนร่วมงาน ภาพที่ร้านขายของเนี่ยครับ
ในตั้มมาถึงพร้อมกับเพื่อนร่วมงาน เวลาตามวงจรปิดคือตีสามสี่สิบสามนาทีครับ
แฟนผู้ตายมาพร้อมกับเพื่อนเดินเข้าไปที่ร้านนี้ขอซื้อเบียร์สองกระป๋องครับ
นี่คนขายก็เปิดตู้แล้วก็หยิบให้สองกระป๋อง
คนขายเบียร์บอกว่าตอนนั้นที่เขายืนอยู่เนี่ย
ตั้มอยู่ก็พูดขึ้นมาว่าเพิ่งเลิกงาน
คือพูดขึ้นมาเองเลยลอยเพิ่งเลิกงานแล้วก็อะเอาเบียร์มา
แล้วก็วางอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะฮะ ทักทายคนขายของในร้าน ค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านไปครับตอนเข้ามาที่ร้านคือตีสามสี่สิบสามนะฮะ
วงจรปิดอีกมุมหนึ่งรับภาพได้ครับ ตอนที่นายตั้มและเพื่อนเดินผ่านกล้อง
นี่ครับจังหวะนี้ เดินผ่านกล้องวงจรปิดแล้วขึ้นไปบนตึก
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบวงจรปิดอื่นๆเพิ่มเติม
และเชิญตัวในตั้มไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับ
เนื่องจากว่าคำให้การยังดูขัดแย้งกับพยานหลักฐานอยู่
ซูมใกล้ๆให้เห็นเนี่ยฮะ เดินไปกับเพื่อนเขา
หลังจากได้เบียร์มาแล้วเมื่อกี้นี้แล้วพอขึ้นไปบนห้อง
ก็นั่นแหละครับ เขาก็บอกว่าเรียกเมียแล้วเมียไม่ยอมตื่นมาเปิดประตู
ก็เลยไขกุญแจเข้าไปแล้วพอเปิดไฟก็เลยเห็นว่าอ้าว เมียตายแล้ว อืม
ไลน์คำให้การของในตั้มครับแฟนผู้ตายและชาวบ้านในพื้นที่
ระบุแบบนี้นะครับหนึ่งทุ่มคุณผู้ชมครับ ตามหน้าจอฮะ
ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ซอยเจ็ดห่างจากตึกประมาณสองร้อยเมตร
ไปนั่งดื่มสังสรรค์กับคนในแถวนั้นแหละฮะ จากนั้นขี่รถกลับมาที่ห้องพัก
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งที่เราเห็นวงจรปิดไปตอนแรก
ที่เธอขี่รถกลับเข้ามา เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาทีครับ ค่ะ
ตั้มโทรมาคุยกับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องทำกับข้าวรอไว้ที่ห้อง
ตีสามสี่สิบสามนาทีเป็นวงจรปิดภาพตอนที่ในตั้มกับเพื่อนร่วมงาน
ไปที่ร้านขายของชำแล้วซื้อเบียร์สองกระป๋องแล้วบอกกับคนขายว่า
ผมเพิ่งเลิกงานมา แล้วเดินขึ้นไปบนห้องครับ
ตีสามห้าสิบหกนาทีครับถึงห้องเคาะประตูแต่ว่าประตูล็อก
ทำไมไม่ยอมมาเปิดห้องแล้วเนี่ยไขกุญแจเข้าไปก็เลยรู้ว่าอ้าว
เมียโดนฆ่าตายสยองนะครับ ขณะที่นายบุญเลิศครับเป็นน้าชายของผู้ตาย
จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ญาติแท้ ๆ แต่เขาก็นับถือกันเป็นน้า
ด้วยความรักและเคารพนะฮะเล่า ให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ในตั้มโทรมาหาเขาตีสามห้าสิบสองนาทีบอกว่า
เมียผมโดนฆ่าปาดคอตายแล้วมีทองหายไปด้วย
ที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกันนะครับ
ก็ดูรักใคร่กลมเกลียวกันดีเพิ่งจะกลับบ้านต่างจังหวัดมาด้วย
เตรียมรับลูกมาอยู่ด้วยกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ
ที่อาคารสามห้องที่พบศพ พบคราบเลือดกองอยู่ที่พื้นจำนวนมากครับ
ข้าวของเสื้อผ้าผู้ตายวางเอาไว้เป็นระเบียบ
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน

ทำไมรู้ว่าทองอยู่ตรงไหนแล้วหยิบไปได้เลยเหรอหรือยังไง
ที่หลายคนสงสัยนี่คือสภาพห้องครับคุณมิ้นคุณผู้ชมฮะ
ข้าวของไม่ได้กระจัดกระจายถูกรื้อค้นนะครับ
ทีนี้หน้าประตูเนี่ยไปเจอเศษเหรียญในถุงพลาสติก พอสมควรเลยฮะ
ผู้ตายเตรียมเอาไว้วันนี้ สิบสาม เมษายนวันปีใหม่ไทย

ตั้งใจเตรียมไว้ว่าจะเอาไปทำบุญ
คนร้ายก็ไม่ได้หยิบเงินที่อยู่ในถุงเอาไปด้วยนะฮะ

ไม่รู้ว่าทำไมไม่หยิบไปอะคือปล่อยไว้ตรงนั้นอะ
คือตั้งใจจะเอาแต่ทองเหรอหรือยังไง
เงินเตรียมเอาไว้ทำบุญอยู่ในถุงพลาสติกไม่น้อยนะครับ
อยู่ตรงหน้าประตูคนร้ายไม่เอา

ทีนี้ อ่านี่คือบริเวณด้านหน้าห้องนะ
หลังห้องครับหลังห้องมีเหล็กดัดติดตั้งอยู่เดี๋ยวลองดูภาพนะครับ
วงแดงที่เห็นเนี่ยครับมีช่องโหว่สามารถปีนเข้ามาได้จากห้องด้านข้าง
ซึ่งเป็นห้องร้าง ช่องโหว่ตรงจุดนี้อืม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับเพื่อนข้างห้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ผู้ตายเป็นคนดีไม่ค่อยสูงสิงกับใคร ส่วนแฟนผู้ตายเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอเจอกัน
เพราะว่าทำงานคนละกะเวลา ไม่เคยเห็นผัวเมียคู่นี้ทะเลาะเบาะแว้งกันเลย ค่ะ
คืนที่เกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้กลางดึกไม่ได้ยินเสียงอะไรผิดปกตินะครับ
เสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือก็ไม่มี
มีแค่เพียงเสียงเคาะประตูเพราะว่าแฟนผู้ตายกลับมาตอนดึกไง
ที่เขาบอกว่ามาเคาะประตูเรียกเมียแต่เมียไม่ยอมตื่นมาไขห้องให้เนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนนั้นน่ะน่าจะเกือบเกือบตีสี่
หลังจากนั้นก็มารู้ว่าอ้าวโดนฆ่าปาดคอตายครับ
ปกติห้องนี้เขาไม่ค่อยทะเลาะกันครับ

ไม่เคยได้ยินเลยครับใช่จะได้ยินห้องห้องอื่นเป็นส่วนมาก

เคยเจอเคยพูดคุยอะไรกับเขาไหมครับ
แม่ผมเคยเคยคุยกับพี่ผู้หญิงครับ
ก็เหมือนประมาณว่า พี่เขานิสัยดีอะครับแล้วก็
แต่ว่าพี่เขาไม่ค่อยไปยุ่งกับคนอื่นเท่าไหร่
ก็ขึ้นมาที่ห้องก็ปกติเลยครับ
ประตูคือเหมือนกับแฟนเขามาเจอพี่ผู้หญิงนอนอยู่ในห้อง
เหมือนโทรหาตำรวจแล้วก็มาเดินเคาะห้องผมอย่างนี้ครับ
จริงถ้าเขาตะโกนน่าจะต้องได้ยินบ้าง

นอกจากนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
เล่าให้ฟังว่ารู้จักกับผู้ตาย ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
ผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ส่วนแฟนผู้ตายคือในตั้มทำงานเกี่ยวกับห้องเย็น

ทั้งสองคนนิสัยดีไม่เคยเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน
นี่เป็นคนที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ยืนยันว่า
สองคนนี้ดูรักใคร่กันดี ชาวบ้านแถวนั้น เพื่อนข้างห้อง ค่ะ
แล้วก็น้าที่ผู้ตายเคารพรัก ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพิ่งจะกลับบ้าน อืม
ที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
เพื่อจะรับลูกชายไปเที่ยวทะเลแต่ว่าลูกไม่ยอมมาด้วย
เพราะว่าลูกเนี่ยติดคุณย่า คืนที่เกิดเหตุก็เห็นว่าผู้ตาย
ไปนั่งดื่มกันไปนั่งดื่มสังสรรค์ที่ตึกเจ็ด
หลังจากกลับเข้าห้องก็ไม่ได้เห็นอะไรที่ผิดปกตินะครับ
ทีนี้ประเด็นที่บอกว่าผู้ตายชอบใส่ทองหยองเนี่ย
เคยเห็นอยู่บ้างอันนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้ใส่ทองเป็นประจำหรือว่าใส่เยอะแยะมากมายขนาดนั้น นิสัยดี ทั้งผัวทั้งเมีย มาเจอกันกี่ปีเขาอยู่กับแฟนคนนี้มากี่ปี หลายปีแล้วเขาอยู่หลายปีแล้วเขาอยู่ตึกนี้หลายปีแล้ว ก็ยังงงอยู่ว่า
ถามยังไงลูกเขาก็ไม่ยอมมา เขากลับบ้านก่อนหน้านั้นแล้ว กลับบ้านที่ต่างจังหวัดอ่ากลับบ้านต่างจังหวัด แต่ไปรับลูกเขาบอกให้พาจะพาลูกมาเที่ยวทะเล เขากลับไปเมื่อเมื่อไหร่ ที่ไหน
แต่ลูกติดแม่ย่าเขาบอกลูกไม่ยอมมาด้วย
เขามีทองอยู่นะแต่ว่าใส่โชว์บ่อยไหมหรือยังไงไหมเคยเห็นเขาใส่อยู่ใส่อยู่
ข้อมือสร้อยคอใส่อยู่แต่ก็ไม่ได้ใส่ประจำนะ
เขาใส่อยู่แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ประจำไม่ได้ใส่เยอะมากมายอะไรขนาดนั้น
ในขณะที่นายบุญเลิศนะครับเล่าให้ฟังบอกว่า
ประวัติของผู้ตายแล้วก็แฟนของเขาเนี่ยก็คือในตั้มเนี่ยนะ
คบหาอยู่กินกันมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วนะครับ
ทั้งคู่อยู่กินกันจนมีลูกชายอะลูกชายอายุเจ็ดขวบแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็ไม่เคยทะเลาะกันนะครับ
เท่าที่รู้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของเงินเงินทองทองด้วย
ญาติไม่ได้ติดใจสงสัยใครเป็นพิเศษ
แต่คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจครับ
ในการจัดการคลี่คลายปมปริศนาว่าใครเป็นคนร้าย
อยากจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
พฤติกรรมนี้มันโหดเยี่ยมมากครับ
น้าผู้ตายบอกแบบนี้ฮะ
วันที่เกิดเหตุเขาก็มีแค่ใส่แหวนอันเดียวครับ

รู้ไหมแกเก็บของไว้ไหนอะไรตามปกติ

เขาก็น่าจะใส่กระเป๋าตังค์เขาที่กระเป๋าตังค์ที่หายไป

เคแต่ไม่ได้เป็นคนที่ใส่

อยากให้เขาได้รับโทษเร็วอะ
เพราะมันโหดเกินคนเรามันรับไม่ได้
ไม่ได้เป็นฝีมือของ
ก็ยังนะครับปล่อยไว้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
นี้ก็ต้องให้เป็น ครับ เราก็ ไม่ได้สงสัยอะไร

หน้าที่เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาจัดการ
คุณไกด์นะครับนักข่าวของเราครับ

คุมตัวในตั้มแฟนผู้ตายเนี่ย
และเพื่อนร่วมงานไปสอบปากคำตลอดทั้งวัน

เรื่องของห่วงเวลาที่ในตั้มเขาบอกว่า
คือพอเขาซื้อเบียร์สองกระป๋องเสร็จจากร้าน
เขาก็เดินขึ้นตึกไปตอนตีสาม
แต่ว่าเขาโทรแจ้งเพื่อนโทรบอกญาติญาติว่า
เมียเขาโดนฆ่าประมาณเกือบตีสี่

หรือว่ามีร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ได้ฟันธงว่า

เพียงแต่แค่ว่าก็ต้องสอบปากคำทุกคนที่เกี่ยวข้องให้สิ้นสงสัย
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นชาวต่างด้าวอาศัยอยู่ในตึกเดียวกันหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้ตอนนี้เป็นไปได้หมดครับ
และปมเหตุเบื้องต้นคาดว่าฆ่าเพื่อหวังทรัพย์
ฆ่าชิงทรัพย์โดยเฉพาะทองของผู้ตายที่หายไปน้ำหนักถึงหกบาทและกระเป๋าเงินด้วย
ทันทีที่มีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปสำหรับเรื่องนี้ฮะ